หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power กลับเข้าสู่รายการศึกวันทรงตัวนะครับผม

พอมีผู้หญิงมาคุณก็คึกคักอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วบอลน่ะเสียอีกแล้ว

ช่วงนี้นะฮะคน ที่ได้คะแนนมากที่สุดในรอบที่แล้วครับ ผม
ต้องเป็นคนเลือกแล้วครับว่าจะเล่นเกมไหน
ระหว่างไม้กระดกอย่าตกซี่

หรือว่าบาทาเปิดแผ่นครับ
ในรอบที่สองนี้เราจะมีให้ผู้แข่งขันเลือกสองเครื่องเล่น

บาทาเปิดแผ่น

จะต้องยืนทรงตัวบนแผ่นวงกลม

ภายในเวลารวม หกสิบ วินาทีของทีมนั้นๆ สอง ไม้กระดกอย่าตกซี่ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทรงตัวอยู่บนไม้กระดกที่กระดกทั้งซ้ายและขวาภายในเวลารวม หกสิบ วินาที

ในรอบนี้กับคำถามที่มีไม่จำกัด

พี่ปังต้องเลือก นี่เลยครับเลือก ไม้ไม้กระ

ทีมพี่สุเทพนะฮะเล่นบาทาเปิดแผ่นมาเลือกหมวดแผ่นป้ายเลยดีกว่าครับ
เชิญครับหนึ่ง สอง สาม

เป็นชื่อของขนมไทยทั้งโบราณ และปัจจุบัน อืม

และขนมขนมปัจจุบันเจ้าของเป็นคนไทยผลิตโดยคนไทย

ในรอบนี้ทีมพี่ปังได้เครื่องเล่นไม้กระดกอย่าตก
คำถามในรอบนี้ของทีมพี่สุเทพคือหมวดข
มไทย น้องแท็บหนูต้อง balance ตัวหน่อยลูก เออ เดี๋ยวนะคุณ คุณ
เอาไปดูลูกทีมทำอะไร ดูให้มันดี เดี๋ยวตก

ผมอะไรก็ ผมไม่ ผม เอ้ย เดี๋ยวหนูจะตก

ทดสอบให้ความรู้สึกมันเคยชิน พี่เทพไม่
ไม่ใช่ใหม่ๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ

ตั้งสติทรงตัวให้ดีนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเปิด

เช็ดตัวไปให้แฟนผมด่วนเลย

ใจร้ายเสียเหลือเกิน ดูครับ ดูขาน้องแท็บดูขาน้องเขาโอ้ย
บิดซะเสียรูปหมดสภาพเลยทีเดียว ใจร้าย
นี่ถ้าน้องเขาลงมาจากเครื่องแล้วเดินขาแบบนี้นี่มันเป็ดเลยนะครับ
แต่ไม่เป็นไรครับเป็นเป็ดก็ดีเพราะว่ารักนะเป็ดโง่

โอ้แต่น้องแท็บเก่งมากนะเดี๋ยวมาดูเฉลยหน่อย
อ๋อส่วนตอบว่า ผิดอ๋อส่วนผิดค่ะ
ไปนะฮะและอาเกาะอาเกาะถูกนะฮะเป็นขนมของ

ปรุงจากแป้งนะฮะมีไข่เป็ดน้ำตาลกะทินะฮะ

ช่วงเดือนรอมฎอนนะฮะถือว่าเป็นช่วงถือศีลอดของชาวมุสลิม

หกข้อหกคะแนน

กับเวลาที่เหลืออีก สามสิบเจ็ด วินา
นาที แม่การยืนมีหลักฐานมาก

โวกาโว กะโวกะโวกะโวกะโวกะโวกะโวกะโวกะโวกะโวโอ้ เป็นไงเป็นไง
มีท่าดึงสายสิญจน์ด้วยเหรอพ่อ
พี่มาทุกเทปนะผมจะได้มีอะไรเอา มา อะ หมวดขนมทั้งอดีตและปัจจุบันนะฮะ
ของไทยนะฮะเหลือสามสิบเจ็ดวินาทีนะครับพร้อมนะครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ไปเอาพี่เขาขึ้นมาเดี๋ยวเนื้อมันจะยุ่ย
น้ำมันจะเน่าหมดกันพอดีโอ้โห
แซวเล่นนะครับพี่ เห็นสภาพไม่ใช่คนขนาดนี้
แต่ก็มีความเก่าอย่างไม่ธรรมดา
โอ้โหอยู่ทนนานเหมือนกันนะครับพี่เทพครับ
แม่แต่สุดท้ายสุดท้ายก็ลาโลก
ลาเครื่องเล่นของเราตกลงน้ำไปอย่างหมดสภาพ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นปืนไม่มีหนีไม่พ้น
พี่เทพครับผมสุดยอดมากนะ

ผมจะเล่นให้หมดเวลาเดี๋ยวน้องนับจะไม่ได้เล่น
อ๋อ ครับผม มโนรา พี่ตอบว่า ถูก

ได้คะแนนนะฮะและเรล่ะผิด ผิดได้คะแนนไง

คอเป็ด คอเป็ด

ได้คะแนน อ่าเป็นขนมนะฮะ อืม
กล้วยบวชชีอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วอันนี้ถูกนะครับ
หม้อแกง หม้อแกงถูก
เพชรบุรี และอาละวาอันนี้ตอบไม่ทัน

ละหว่าเป็นขนมพื้นบ้านชาวไทยใหญ่

อลวาเนี่ยมีอลวาจุงอลวานี่ผมรู้ เหรอ คุณอยู่

ทีมพี่สุเทพตอนนี้มี สิบสอง คะแนน

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ขี้หนู ตอบ อืม ถูก
ขนมใครตอบ อืม ผิด
ว้ายไปง่ายไปไวอะไรอย่างนั้นล่ะครับน้องนับ
อยู่นานๆให้พี่ได้ชื่นใจ นานกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้

ตัวให้ชิงกับเขาเว้ยเขาคนเหมือนเราเวลา นะ เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ เยี่ยม เยี่ยม มามาด้วยกันแท้ๆ เออนะฮะมามาทวนคำถามหน่อยขี้หนูตอบว่าถูกนะฮะ

เรียกขนมขนมทรายทำจากแป้งข้าวเจ้าน้ำเชื่อมโรยหน้าด้วย
ข้อสองคะแนนนะครับ รวมกัน ทำคะแนน

ก็ทำไปได้สิบสี่คะแนนนะครับ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าทีมพี่ปังจะทำได้กี่คะแนนครับ